และล่าสุดก็ถึงเวลาที่หลายคนเฝ้ารอ
ด้วยแนวคิดรถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด
ซึ่งรุ่นใหม่ที่ว่านี้จะว้าวยังไง หรือมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆที่เฝ้ารอบ้าง
สวัสดีครับ ผมฉ่างอาคมรวมสุวรรณ คุณกำลังอยู่กับรายการขับรถขับของคนรักรถ
เรียกว่าสวยโดดเด่นแตกต่างจากรุ่นเดิมทุกมิติกันเลยครับ
และเขาก็มีให้เลือกกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ
ให้คุณได้เห็นวิวสวยแบบเต็มตา
พร้อมระบบมองกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา
และสีดำที่ให้ความรู้สึกเท่และภูมิฐานมากๆครับ
สามารถปรับเอนและปรับรองน่องได้ด้วยระบบไฟฟ้า
ที่ตัดแสงอัตโนมัติให้อีกด้วยนะครับ
สำหรับตัวโฉมใหม่เนี่ยนะครับก็มาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่
และเปลี่ยน layout ช่วงล่างใหม่ทั้งหมด ให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น
พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว

รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกบอกเลยครับว่าครบครันและคุ้มค่าจริงๆ
รถรุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือโครงสร้างจากที่เคยใช้โครงสร้างของรถยนต์ปิกอัพ
ซึ่งจะทำให้การขับขี่และก็การทรงตัวในดีขึ้น โดยเฉพาะจุดเด่นของเขาก็คือความนิ่มนวลนะครับ
ส่วนกระจังด้านหน้าก็เป็นสีเทาทำจากพลาสติก
เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยครับมีทั้งหมด แปด จุดด้วยกันคือข้างหน้า สี่ จุด แล้วก็ข้างหลังอีก สี่ จุดนะครับ

แล้วก็ล้อเนี่ยเปลี่ยนจากขอบ สิบเจ็ด นิ้วในรุ่นที่แล้วเนี่ยมาเป็นขอบ สิบแปด นิ้วทั้ง สอง รุ่น

บั้นท้ายก็ใช้ไฟท้ายแบบที่เรียกกันว่าแบบผสมนะ
หลอดไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้แบบปกตินะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ไฮบริดที่ฝาท้าย ฝาท้ายเนี่ยเปิดออก
ต้องถอยออกมานะครับ ต้องถอยออกมาสักประมาณ หกสิบ เซนเพื่อให้เซ็นเซอร์เขาจับได้ว่ามันปลอดภัยพอ
ฝาท้ายก็จะยกขึ้นแบบอัตโนมัติ แล้วก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้
กดปิด แล้วก็ตั้งความดังของสัญญาณเปิดฝาท้ายได้แล้ว
ก็มีการตั้งจุดต่างๆของการเปิดฝาท้ายได้นะครับ
จุดเปลี่ยนแปลงหลักๆที่อยากจะแจ้งให้ทราบก็คือฐานล้อครับ
การที่ฐานล้อยาวขึ้นถึง สิบ เซนติเมตรเนี่ยทำให้พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น
เน้นการตอบสนองการขับขี่ที่นุ่มนวลทรงพลัง โดยมีกำลังสูงสุดทั้งระบบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้าครับ
แรงบิดสูงสุดจากมอเตอร์นะครับ สองร้อยหก นิวตันเมตร
ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร
ถือว่าเป็นรถคันใหญ่ที่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น้อยมากครับ
ลองเปิดฝาท้ายดูนะครับว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดไหนครับ
ฝาท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้าเปิดขึ้นมาแล้ว
เราก็จะเห็นว่า ในเมื่อเบาะผู้โดยสารทั้งสามแถวหลังเนี่ยถูกใช้เนี่ย
ก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยได้กระเป๋าสักสองใบใหญ่ๆนะครับ
พร้อมกับฝาที่ใส่ของกระจุกกระจิกได้ภายในนะครับ
นี่ออกแบบมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ก่อนที่จะพับเบาะก็ต้องเอาหัวหมอนของแถวกลางเนี่ยออกซะก่อนนะครับ
เพราะว่าเวลาพับไปแล้วจะได้ไม่ติดเบาะข้างหน้านะครับ
มีเขา ดีไซน์รูออกมาเพื่อให้เราเก็บเบาะไว้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ใช้วิธีการพับแบบ นี่ฮะ
ตัวพับก็ กดลงไปเลยนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเดินทางสี่ที่นั่งเนี่ยจะมีพื้นที่ขนสัมภาระอย่างจุใจค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว

พร้อมกับปรับเปลี่ยนจากที่เคยเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กลายมาเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า
ทัศนวิสัยรอบคันดีเยี่ยม ให้ผู้ขับขี่มั่นใจลุยได้ในทุกสภาพถนนเลยล่ะครับ

ความเหมือนกันก็คือเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะแถวกลาง
แล้วก็เบาะแถวหลังเนี่ยแบบ สอง สอง สาม นะครับ
เบาะภายในเนี่ยก็จะได้เบาะ two-tone นะครับ
สีน้ำตาลปนกับสีเทานะครับ
แล้วก็ จุดที่อยากให้สังเกตก็คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ
ทำให้ตำแหน่งของการจับเกียร์เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ

จุดที่ดีอีกจุดหนึ่งสำหรับการใช้งานก็คือ
ทุกจุดที่ข้อศอกหรือว่ามือเราไปสัมผัสเนี่ย
จะถูกบุด้วยวัสดุบุนิ่ม ไม่ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ
ตัวเบาะก็ดีไซน์ออกมาให้นั่งได้อย่างสบายนะครับ
ขับทางไกลได้ไม่เมื่อยนะครับ
เป็นเบาะไฟฟ้าของคนขับนะครับ ปรับ แปด ทิศทาง
ส่วนเบาะของคนนั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย

แล้วก็จุดที่อยากให้ดูก็คือเนี่ยครับ
จอมอนิเตอร์กลางนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
ไล่ลงมานะครับเป็นชุดแอร์แบบโซนเดียว
แล้วก็มีชุดปรับอุณหภูมิของแอร์ด้านหลัง
ที่เชื่อมต่อกับระบบแอร์ด้านหน้าด้วย
หัวเกียร์นะครับด้านขวาเนี่ยครับต่อเชื่อมกับสวิตช์ควบคุมต่างๆ
มีทั้งเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัดเบรกมือแบบสายสลิงของ
ที่ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

หลายท่านไม่ได้สังเกตก็จะไม่รู้ว่ารถคันนี้มีที่วางแก้วเยอะมาก

ก็คือเนี่ยฮะใต้ซุ้มคอนโซลเกียร์เนี่ย

ที่วางแก้วด้านหน้า ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ยมา สองตำแหน่งเลย
ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ของคนขับด้วย
ความสะดวกของเขาก็คือใช้ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ใส่โทรศัพท์ไว้ที่ช่องเก็บของได้เลย
แล้วก็ช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยออกแบบโดยที่มีหลอดไฟเรืองแสงตอนกลางคืนด้วยนะครับ
แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่สามารถปรับตั้งผ่านปุ่มควบคุมที่อยู่บนก้านวงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ
ก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับคันเร่ง หรือว่าเบรกใช้เฉพาะวิธีควบคุมทิศทางของพวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับ
เพราะกินพื้นที่ไปถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองกับแถวสามกันครับ
สำหรับให้เดินเข้าไปที่แถวที่ สาม ได้ โดยที่มีอ่าที่วางของเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บได้แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เดินเข้าไปได้นะครับ
เบาะแถวที่สองเนี่ยมาพร้อมกับระบบปรับพับด้วยไฟฟ้านะครับ แต่การเลื่อนเนี่ยยังคงใช้ใช้มือเลื่อนอยู่นะครับ
ลองเลื่อนดูนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนไป
จุดที่สบายที่สุดก็คือเบาะผู้โดยสารแถวที่สองนะครับก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้าโดยเฉพาะจุดนี้ครับเขาเรียกว่าออตโตมันก็คือเบาะ รองนั่ง
เพื่อที่จะหนุนต้นขาของผู้โดยสารแถวที่สองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ
เอนเบาะไปนิดนึง หรือว่าเลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็มีปุ่มปรับไฟฟ้าเพื่อปรับเอนได้นะครับ
มีหูเกี่ยว บางคนชอบทานของกระจุกกระจิกก็หรือว่าไว้เกี่ยวกระเป๋าใบเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารในแถวที่สอง มือจับสำหรับการโหนตัวออกไปจากห้องโดยสารนะครับ
เดี๋ยวลองไปนั่งในเบาะแถวที่สามดูครับว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับ
เป็นคนที่มีหุ่นปกติเนี่ยก็จะมีพื้นที่เหลือๆเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารแถวที่สาม
เข่าเนี่ยฮะอยู่ห่างจากเบาะแถวที่สองเนี่ยมีพื้นที่พอสมควรเลยทีเดียวไม่ติดนะครับ
นั่งยังไงก็ไม่ติดสามารถยืดขาได้ออกไปเล็กน้อย แล้วก็เบาะเนี่ยยังปรับเอนได้นะครับเนี่ยครับ ปึ๊บ เนี่ยปรับเอนได้
แล้วก็มีพนักพิงศีรษะซึ่งสามารถที่จะดึงขึ้นมาเพื่อรองต้นคอเราได้นะครับ แล้วก็มีมือจับ
เบาะแถวที่ สาม ดีจริงนะครับ แต่นั่ง สอง คนจะสบายมากกว่านั่ง สาม
พื้นที่ความสบายของเบาะแถวที่สามเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้

ย้ายไปอยู่ที่ใต้เบาะของผู้โดยสารตอนหน้าเลย
แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยสามารถที่จะปรับให้ความเย็นเนี่ยลงมาถึงแถวที่ สาม ได้

ถ้าปรับแรงขึ้นมันก็จะเย็นฉ่ำมากกว่านี้

เข็มขัดนิรภัยครับมีมาให้ทั้ง สาม ตำแหน่ง
อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะมีอยู่ข้างบนนี้ก็ต้องดึงลงมา
นะครับแล้วก็มีไฟแผ่นที่อ่านหนังสือ ให้สำหรับเบาะแถวที่สามด้วยนะครับ
ก็ต้องบอกเลยว่ามี อุปกรณ์และก็ความสะดวกสบายที่น่าใช้เลยทีเดียวครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทดสอบกันดูว่าที่นั่งเจ็ดที่นั่งนะเป็นอย่างไรนั่งสบายดีหรือเปล่า
ในความที่เป็นรถครอบครัวตัวจริงไม่ทิ้งเพื่อน
จะเป็นอย่างไร จะนั่งนุ่มสบายขนาดไหน จะประหยัดเชื้อเพลิงได้ยังไง

สำหรับระบบความปลอดภัยมีกล้องมองรอบคันคอยส่งภาพ
วัตถุที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราขับผ่าน เราจะขับถอยหลังหรือเดินหน้าเนี่ย
ขึ้นมาที่จอมอนิเตอร์ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว
ซึ่งเป็นกระจกแบบ ตัดแสงอัตโนมัติ
อีกระบบหนึ่งที่เข้ามารองรับการขับขี่ให้มีความปลอดภัยก็คือ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็พาสมาชิกกองถ่ายทำของไทยรัฐ
ตอนนี้นั่งกันเต็มทั้ง เจ็ด ที่
ผมคิดว่ามันนั่งได้นะมันนั่งได้อย่างโอเคเลย
ยกเว้นแถวที่สามตรงกลางนะครับซึ่งจะเบียดหน่อย
แต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กๆก็พอจะนั่งกันได้
น้ำหนักเนี่ยผมว่าบวกบวกไปน่าจะมีประมาณสักใกล้ๆเอ่อเจ็ดร้อยกิโลนะครับ
ใกล้เคียงครับ ก็ยังตอบสนองได้ดีอยู่นะครับ
ถือว่ายังคล่องตัวอยู่ไม่ได้อืดนะครับ
แต่ก็ไม่ได้พุ่งเท่ากับขับคนเดียวโดยที่ไม่มีน้ำหนักบรรทุกเดี๋ยว
ผมจะลองอัตราเร่งดูนะครับ
อ่าเนี่ยเจอทางโล่งๆแล้ว

ก็อืดขึ้นมานิดนึงครับท่านผู้ชมนะครับศูนย์
จากที่เคยทำได้ สิบจุดหนึ่งสอง วินาทีเนี่ย
ก็อาจจะใกล้เคียง สิบเอ็ด วินาทีนะครับ

การทดกำลังของเกียร์ก็ยังโอเคอยู่ครับ
การกดคันเร่งเพื่อ kick down เร่งแซงก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ
ไม่มีผลนะครับสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็ม
ทั้ง เจ็ด ที่นั่งแล้วก็วิ่งในย่านความเร็วสูงนะครับ
เนี่ยครับไปด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถก็ยังนิ่งอยู่ มีน้ำหนักช่วยมาเฉลี่ยแรงกดให้ด้วย
ยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่ครับแหมขับสบายดีเหลือเกิน
เดี๋ยวเราไปดูโค้งข้างหน้านะครับ
เป็นโค้งหักศอกซึ่งต้องลดความเร็วลงมา
แต่เดี๋ยวจะลองเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมผมชอบเขานะ
เสียงยางไม่มีเลยอะ
นะฮะ สาวๆนี่โอ้ย
คุณอาขับอะไรกันเนี่ย โอ้โห แบบน่ากลัว
แต่คนขับเนี่ยก็รู้ฮะว่ารถไปได้ก็ลองดู

จริงๆครับ คือมันไปแบบ smooth มาก การถ่ายเทน้ำหนักเนี่ย
เป็นจุดที่ผมชอบนะ เพราะว่าถึงแม้สัดส่วนความสูงของตัวรถเนี่ย
ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงช่วงล่าง
การเปลี่ยนแปลงพวงมาลัย การเปลี่ยนแปลงระบบขับเคลื่อนจากขับหลังไปเป็นขับหน้า
การเปลี่ยนเครื่องยนต์จากดีเซลไปเป็นไฮบริดทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นองค์ประกอบโดยรวม
ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในออสเตรเลีย เขาเป็นสิงห์ทางดำก็คือ
ไม่ได้เน้นวิ่งทางขรุขระมาก ไม่ใช่วิ่งไม่ได้ วิ่งได้เพราะว่าสัดส่วนความสูงเนี่ย
เกือบเกือบสองร้อย มิลนะ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลเนี่ยถือว่าสูงใช้ได้เลยทีเดียว
เพราะว่าโครงสร้างของรถนั้นเน้นไปที่ความนุ่มนวลนั่งสบายมากกว่าที่จะเน้นความสมบุกสมบัน
แล้วก็ทรหดหดทนแบบรถกระบะ
สรุปเลยก็คือราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางนะครับ
ซี อาร์ วี ใหม่นะครับ ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลยทีเดียว
สำหรับคนที่ไม่ชอบรถที่ มี

สไตล์ที่มันเล็กเกินไปชอบคันใหญ่ๆไปไหนไปกันเยอะๆ
ไปกันทั้งครอบครัวแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระไปได้ด้วยเนี่ย
มีคนถามว่าขับมาแล้ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่เช้า
จนมาถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะจะให้คะแนนเท่าไหร่ดี
ผมให้เป็นข้อๆแล้วกันนะครับ เริ่มจากรูปโฉมก่อน
สิบ ผมให้ เจ็ด นะฮะ คือเขายังดูเป็นผู้ใหญ่อยู่
ไม่หวือหวามาก ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะฮะ
แต่สวยในลักษณะที่เป็นรถผู้ใหญ่คือไม่ได้ดูว่ากลายเป็นรถวัยรุ่น
ไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยว แต่มันก็เป็นรถครอบครัวที่ดูแบบว่าภูมิฐานแล้วก็ดูใช้ได้เลยทีเดียว
ส่วนระบบขับเคลื่อนครับจากการเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ย
จากดีเซลมาเป็นเบนซินไฮบริดเนี่ย อันเนี้ยผมให้ แปด เต็ม สิบ
เครื่องยนต์ดีมาก ความสะดวกสบายครับ อันเนี้ยต้องยอมรับจริง ๆ ว่าคนที่นั่ง
เป็นผู้โดยสารแถวสองเนี่ย สบายที่สุดแล้วนั่งไปจะหลับเอาครับ
เพราะเบาะของรุ่นพรีเมียมเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้นะครับ
อันเนี้ย ให้ เก้า เต็ม สิบ เลย โดยเฉพาะเบาะแถวที่ สอง แบบ captain seat นะครับ
ก็คือมีพื้นที่ตรงกลางให้เราเดินไปที่เบาะแถวที่ สาม ได้
แต่ว่าพอเข้ามานั่งแล้วมันกว้างกว่าที่คิดนั่งสามคนแล้วมันสบายมากๆเลยค่ะ
ไหลไม่ชนกับเพื่อน ความนุ่มเบาะนุ่มค่ะ ปกติรถที่จะเป็น สาม ตอนที่นั่ง สาม ตอน
ปกติเบาะข้างหลังจะเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนเบาะลูกเมียน้อยนิดนึงอะแล้วมันก็จะแข็งๆ แต่ว่าอันนี้เบาะนุ่มมากๆ นั่งสบายหลังมากๆค่ะ
แถมมีพนักวางแขน มีพนักวางขาสบายค่ะ เหมาะกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมากๆ
ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรถทั้งคันที่เปลี่ยนเป็น monocoque เครื่องยนต์ที่เปลี่ยนจากดีเซล มาเป็นเบนซินไฮบริด Gen ห้า ดีมาก ๆ
การเก็บเสียงก็ใช้ได้ อัตราสิ้นเปลืองครับทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร

ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท

ให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์
และติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามอง

พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ สนับ
สนุนโดย All New Innova Zenix The Amazing Memories.